ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะก็ต้องบอกว่าส่งผลกระทบเป็นภัยธรรมชาติเช่นกันค่ะ
ฝนตกหนักติดต่อกันสองวันนะคะแล้วก็น้ำป่าเนี่ยไหลหลากจากเทือกเขาภูพาน
ไหลมากระหน่ำนะคะพัดถนนที่เชื่อมระหว่างอำเภอขาดสะบั้น
แล้วก็ต้องทำให้วันนี้เนี่ยการจราจรก็ต้องถูกตัดขาดถูกปิดโดยสิ้นเชิงค่ะ
นี่แหละค่ะสภาพที่ปรากฏขึ้นในวันนี้จากน้ำป่านะคะ
คือมาจากสองสามวันที่ผ่านมาที่สกลนครเนี่ยฝนตกหนักทั้งจังหวัดนะคะ
แหล่งน้ำหลายพื้นที่น้ำก็มีการกักเก็บกันเพิ่มสูงขึ้น
น้ำป่าจากเทือกเขาภูพานไหลหลากลงมาแล้วก็ทำให้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ตรงที่ตำบลแมทนาท่มตำบลด่านม่วงคำบ้านตองโขบ
ตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณสกลนครนะคะ
น้ำล้นตลิ่งกัดซะจนถนนขาดนะคะ
ชาวบ้านก็ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ต้องปิดถนนแบบนี้นะคะ
เราไปสำรวจถนนเส้นหลักที่เชื่อมจากอำเภอโคกศรีสุพรรณ
ไปอำเภอพลนาแก้วก็พบว่าตรงจุดที่ถูกน้ำกัดเซาะจนถนนขาดเนี่ย
กำลังอยู่ระหว่างการลงเสาเข็มต่อหม้อจะสร้างสะพานกัน
ซึ่งก็ต้องมีการติดป้ายแจ้งเตือนห้ามรถทุกชนิดผ่าน
เพราะว่าถนนใช้การไม่ได้ในตอนนี้
คนที่สัญจรไปมาก็ต้องเลี่ยงไปใช้ถนนเส้นบ้านป่าขาวบ้านหนองแค่
หรือว่าเส้นบ้านพลทองบ้านพรพรมศรีธาตุ
ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครแทนเป็นการชั่วคราว
ใครที่ใช้เส้นทางนี้ต้องเลี่ยงก่อนนะคะ
น้ำป่าจากเทือกเขาภูพานเนี่ยก็ยังได้ไหลบ่าเอ่อท่วมเส้นทาง
ตรงบ้านกกโดบ้านนาขี้นาคตำบลกกปลาซิวอำเภอภูพานด้วยนะคะ
ตรงจุดนี้รถไปไม่ได้เหมือนกันคุณผู้ชมดูสภาพแบบนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากที่น้ำระดับน้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติ
ก็จะต้องเข้ามาซ่อมแซมถนนให้กลับมาใช้งานได้เป็นปกตินะคะ
ช่วงนี้สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วค่ะคุณผู้ชม
ชาวสกลนครนะคะเจอฝนตกหนักมาสองวันแล้วค่ะ